เหตุการณ์ความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นคดีที่บุคคลอันตรายที่เชียงใหม่ที่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวกัน
ชาวตะบนแม่โป่งอำเภอดอยสุเขตจังหวัดเชียงใหม่
ที่ก่อคดีตั้งแต่แบบเป็นเยาวชนอะ
ตอนนั้นอายุสิบสี่ฆ่าพ่อตัวเองยังเป็นเยาวชนตอนนั้นก็เลยติดคุกแค่สามปี
พอออกมา ไปข่มขืนแม่

ล่าสุดเนี่ยที่ไปก่อคดีข่มขืนแม่ตัวเองเนี่ยนะครับ
ธันวาคมปีที่ผ่านมาแล้วแม่ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแม่โป่ง

ขโมยปืนชาวบ้านที่เขาไว้ใช้ล่าสัตว์

สามารถตามจับตัวได้แล้วนะครับ
บุคคลอันตรายนายนี้นะครับ
นี่ฮะสภาพนี่แบบอื้อหือ
อิดโรยแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเลย
ผอมซูบเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงอิดโรยขนาดนี้
เขามีวิธีการในการเข้าไปจับกลุ่ม
ครับ นี่ต้องช่วยกันแบกมาเลยนะ

แต่เห็นอย่างนี้ก่อคดีมาแบบโฉดเหลือเกินนะครับ

อันนี้เป็นพ่อเลี้ยงนะถูกโทษจำคุกไปแล้วนะครับ
พ้นโทษออกมามาอยู่บ้าน
ไม่ทำงงทำงานทำตัวเกเรดื่มแต่เหล้า

หนักที่สุดก็คือข่มขืนแม่แท้ของตัวเอง
เมื่อสิบเอ็ดธันวาคมแล้วก็หลบหนีไปนะครับ

วันนี้ครับตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับ
หลังจากที่สารออกหมายจับเอาไว้ในสองข้อหา
คือทำร้ายร่างกายบุพการีจนได้รับบาดเจ็บ
ข่มขืนกระทำชำราวบุพการี

จนนำไปสู่การจับกลุ่มได้

บ้านกลัวมากไม่กล้าออกไปไหนเลย
ตำรวจไปจับได้ที่บ้านร้างกลางป่า

ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งห่างจากสพแม่โป่งท้องที่เกิดเหตุ

และห่างจากบ้านพักจุดเกิดเหตุที่ตัวเองก่อเหตุเอาไว้เนี่ย

ก็ไม่ได้ไกลมากแต่หากันไม่เจอนะครับเพราะว่าสภาพป่าเนี่ยมันโอ้โห
ลำบากลำบลหายากนะครับสภาพเนี่ยฮะอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
โรยหมดเรี่ยวหมดแรงต้องช่วยกันหามาเลย
พันธุ์ตำรวจโทสถิตชัยนิตยวัลหัวหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่โป่ง
บอกว่าตำรวจวางแผนร่วมกับผู้ที่แจ้งเบาะแสนะฮะเป็นเพื่อนสาว ที่เขาสนิทกับผู้ต้องหานายเนี่ยนะครับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยเขาสนิทกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้มีอะไรเนี่ยเขาเชื่อว่า
ตำรวจเชื่อว่าเดี๋ยวต้องติดต่อมาแน่ ค่ะผู้หญิงคนนี้ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ใช่กะว่าเข้าป่าไปลำบากลำบลเนี่ยจะอดตายเนี่ยยังไงต้องติดต่อมาหาเพื่อนผู้หญิงคนนี้แน่
นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้ซึ่งเพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็ให้ความร่วมมือนะ นะ ค่ะ
เขาจะไม่บอกก็ได้นะแต่นี่เขาก็โอ้โหรู้แล้วประวัติเพื่อนคนนี้เนี่ยเราคงไม่นับเป็นเพื่อนด้วยแล้ว
พอติดต่อมาปุ๊บก็เลยบอกตำรวจเลย นายชัยยาตะนานะครับเมื่อคืนนี้โทรศัพท์มาหาเพื่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาร่วมกันวางแผนออกอุบายให้ฝ่ายหญิงโทรศัพท์กลับไปหานายชัยยา เข้าป่าไปเนี่ยมีโทรศัพท์ไปด้วย ค่ะ
แล้วก็ทำทีเป็นเอาอย่างนี้อยู่ในป่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเหล้าไปให้ดื่มกันแล้วกัน
แต่เหล้าที่เอาไปให้เนี่ยได้ผสมยานอนหลับเอาไว้ใส่เอาไว้ด้วยนะครับ
แล้วเพื่อนก็เดินถือเหล้าไปหาที่ที่นัดหมายซึ่งก็คือกระท่อมหลังหนึ่งในป่า
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งดื่มสุราด้วยกันภายในกระท่อม
ดื่มกันทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนนี้โอ้โห แล้วเจ้าหน้าที่นี่นะเขาก็ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้
คือรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าก็ป้องกันอันตรายของพยานที่แจ้งเบาะแส
ที่เขายอมที่จะมาเป็นสายนะในการที่จะล่อให้มันมานั่งดื่มเหล้าด้วยนะครับ
อน แล้วก็ทำทีเป็นอาแยกย้ายกันไปนะฝ่ายหญิงเนี่ยเชื่อไหม
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าจนถึงเมื่อช่วงเย็นเนี่ยนะยังไม่ฟื้นเลยนะ
ยังหลับอยู่เลยอะ เพราะดื่มเหล้าผสมยานอนหลับเนี่ย
เขายอมแบบทุ่มเทตัวเองในการที่จะจับคนร้ายยังไม่ฟื้นเลย
แต่เมื่อคืนนี้ ผู้ต้องหาเนี่ยพอดื่มเหล้าผสมยานอนหลับเสร็จแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านกับฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
เดินทั้งคืนอะ ค่ะ
นายชายาเนี่ยเดินฝ่าความมืดนะครับแล้วก็เหมือนกับจะไหวตัวทัน
วิ่งหลบหนีลัดเลาะไปตามป่าตลอดทั้งคืนไม่หลับยังไงก็ไม่หลับ
เจ้าหน้าที่ก็เดินลุยป่าไปเรื่อยเพื่อจะตามไปเรื่อย
จนไปถึงบ้านร้างหลังหนึ่งก็เป็นจังหวะเนี้ย
มาถึงบ้านร้างหลังเนี้ยนายชายาล้มพับสลบ
เพราะความง่วงของฤทธิ์ยานอนหลับ เมาด้วยอิดโรยเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปชาร์จตัวไว้ได้
ตำรวจเขาก็ชี้แจงนะคะบอกว่าเขาไม่แสดงตัว
แล้วก็จับตัวตั้งแต่กลางดึกตั้งแต่จังหวะที่นั่งดื่มเหล้ากัน
เพราะว่านายชายาขโมยปืนล่าสัตว์จากชาวบ้านไปด้วย
ก็กลัวว่าจะคว้าปืนมาทำอะไรหรือเปล่า
กลัวว่าเพื่อนผู้หญิงที่เขาให้ความร่วมมือกับตำรวจจะเดือดร้อนไปด้วย
ตำรวจก็เลยปล่อยไปก่อนรอดูจังหวะก่อนช่วงกลางดึกยังไม่จับ
พอจับได้นะคะนายชัยยาคนนี้เดินไม่ไหวนะ
ต้องอุ้มอะค่ะเนี่ยอุ้มไปอย่างนี้ ไปบนรถกระบะ
พอไปถึงก็ยังหลับ
ถึงสพแม่โป่งก็ยังหลับเจ้าหน้าที่ปลุกค่ะ

ตอนแรกเนี่ยอ้างว่าจำอะไรไม่ได้เลย
ตื่นมาเนี่ยโอ๊ยอะไรที่เคยทำไปก่อนหน้านี้
จำไม่ได้หมดเลยลืมไปหมดแล้ว

แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ

ใช่เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก่อนหน้านี้จำอะไรไม่ได้

รู้กฎหมายเออว่าเออขอไม่ทำแผนนะอย่างนี้
พลตำรวจรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า

มีของกลางเป็นย่ามย่ามของนายชายาคนนี้แหละ
ย่ามมีมีดอยู่หนึ่งเล่มมีอุปกรณ์ดำรงชีพในป่า
มีข้าวเหนียวมีชุดเครื่องปรุงมีน้ำพริกตาแดง
ทางตำรวจก็บอกว่านี่แหละนายชายาก็กินเนี่ย
กินข้าวเหนียวกินน้ำพริกประทังชีวิตในป่า
ไข่มดแดงก็กินหาไข่มดแดงอยู่ในป่า
ประทังชีวิตไปก่อนเพราะว่าหิวก็กินอะไรเหล่านี้ค่ะ
ระหว่างที่หลบหนีเจ้าหน้าที่ นายชยาเนี่ย แค่ว่าไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เป็นคน หาเช้ากินค่ำหากินของป่าไปเรื่อยๆเนี่ยประทังชีวิตด้วย อุปกรณ์ที่ท่านเห็นเนี่ยที่เรา
พ้นจากย่ามนะครับ แล้วก็เดิมนั้นหลังจากเกิดเหตุแล้ว เพิ่งทราบว่าหลบหนีเดินเท้าไปถึงอำเภอเสมิง แล้วก็เดินกลับมาอีก
พอมีมีชาวบ้านให้เบาะแส นะครับเราก็ออกติดตาม
แต่เนื่องจากเขาคุ้นเคยภูมิประเทศ
แล้วภูมิประเทศแถวนี้เป็นป่ารก

เรียบสวนไร่นาของชาวบ้านติดกับภูเขา
เขาจึงหลบหลีกได้หลายวัน
แล้วขณะเข้าจับกลุ่มเขาก็หลบ
วิ่งกว่าจะจับตัวได้

ภาพจริงกับตัวจริงก็ต่างนิดหน่อย

แต่ภาพที่เจอก็สั้นกว่านี้นิด

ทำให้ประชาชนพลเมืองดีก็

อาจจะเนื่องจากว่าชาวบ้านเห็นคนละครั้งคนละตอน

จำคุกประมาณสี่ถึง

บางคนเห็นนายชายาไปซื้อของกิน

แล้วก็ตัดผมสั้นเลยแตกต่างจากภาพ

คือบางทีดูภาพถ่ายกับตัวจริง

แต่ว่าเนี่ยโทษตำรวจบอกว่าก็

ก็คือจำคุกสี่ถึงยี่สิบปี

ก็อาจจะมีหลายข้อหาบวกกันไป

ตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาตำรวจฝ่ายปกครอง

ตระเวนค้นหาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง

พื้นที่การหลบหนีเนี่ยเป็นป่าเขาจากเขาลูกนึงไปอีกลูกนึงคือต้องใช้เวลา
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็กลัวนายชายากลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อ
ไม่กล้าออกไปทำมาหากินนอกบ้านกันนะคะบางคืนไม่กล้าออกกันเลยนะคะ
ตอนยังจับตัวไม่ได้เนี่ยชาวบ้านเขากลัว
นายจรูนสุนันทศิลป์ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า
ก็รู้จักนายชายาตั้งแต่เด็กนะปกติก็เกเรแต่เด็ก
ผู้ใหญ่บ้านบอกเกเรแต่เด็กก็ฆ่าพ่อเลี้ยงตั้งแต่สิบสี่อะ
ไม่เรียนหนังสือด้วยติดยาเสพติดด้วยลักเล็กขโมยน้อยด้วย
เคยถูกจับคดียาเสพติดด้วยฆ่าผู้อื่นอะแน่นอนฆ่าพ่อเลี้ยงที่เล่าไปนะคะ
ลักทรัพย์ก็มีนะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา
แล้วก็มาก่อเหตุข่มขืนแม่ตัวเองแล้วก็ทำร้ายร่างกายพี่สาวอะค่ะ
ขโมยรถ ไม่ออนครับ
แล้วก็มาก่อเหตุครั้งนี้อีกครับที่ว่าข่มขืนแม่นะ
คือเป็นบุคคลที่ก้าวร้าวครับตั้งแต่เป็นเยาวชนเมื่อตอนเด็กแล้วครับ
ที่ตอนนั้นที่ว่าแทงพ่อเลี้ยงตายนั้นประมาณอายุสิบกว่า

แกก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิม
เนี่ยนะคือปัญหาของคนที่ติดคุกแล้วออกมาแล้วก็ไม่กลับตัวกลับใจใช่ไหม
หลายคนที่เขาตั้งหน้าตั้งตาเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็มีเยอะ
แต่พวกนี้พอมาปนอยู่ในสังคมมันก็จะก่อเหตุแบบนี้เรื่อยนะครับ
อย่างพี่สาวของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าไม่เอาแล้วนะ ค่ะ
คือไม่นับญาติด้วยแล้วนะคือหมดใจแล้วนะครับ
สั่งสอนอะไรพูดอะไรไม่เคยฟังหาเรื่องทุกวัน พ่อแม่พี่น้องนี่ถูกทำร้ายหมดนะครับ
และที่แกกระทำเหตุกับกับพี่กับน้องกับแม่นี่เหมือน
ว่า ถ้าเวลาถ้าเวลามีเรื่องเวลาเปิดก็มาแจ้งนี่นะแจ้งนี่นี่ไปนะคนหนีเข้าป่ามาอะ ยังมาเดียวเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอะ อืม ส่วนมากเรื่องอะไรอย่างติดคอก
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นท่านก็สบายใจได้ ที่เหลือก็รอฟังอาวาสที่สุดแล้ว ค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้จะถูกจำคุกกี่ปี แล้วจะกลับตัวกลับใจได้จริงไหม
ค่ะ นะครับถ้าเป็นโทษจำคุกแล้วพ้นโทษออกมานะ
แต่สุดท้ายก็จับได้แล้วนะคะชาวบ้านในพื้นที่ก็โล่งใจไปได้ในระดับหนึ่งอืม